คุณผู้ชมขาเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยค่ะ
ไปดูบรรยากาศสวดพระอภิษฐรรมศพหม่อมน้อย

มีดาราร่วมเดินทางไปไว้อาลัยกันมากมายค่ะ
แล้วก็มีการส่งหม่อมน้อยด้วยเสียงเพลงที่หม่อมน้อยชื่นชอบนะคะ
เช่นเดียวกันกับทางด้านหม่อมหน่อยค่ะ

เมื่อวานนี้ร่วมส่งพี่ชายด้วยเสียงเพลงเช่นเดียวกัน

นี่คือเพลงชาวดงที่หม่อมหลวงบวรนวเทศเทวกุลหรือว่าหม่อมหน่อยนะคะ

เลือกนำมาขับกล่อมแล้วก็ส่งพี่ชายสู่พบภูมิที่ดี
โดยได้มีการแสดงร่วมกันกับคุณฮาร์ดสุธิพงศ์นะคะ
มาร่วมสร้างความสุขให้กับผู้ที่มาร่วมงาน
และยิ่งอาลัยถึงบรมครูที่จากไปค่ะ
เช่นเดียวกันกับพี่นกสินใจค่ะ
ที่ร่วมส่งหม่อมน้อยด้วยเสียงเพลงเช่นเดียวกัน
เป็นเพลงแล้วก็เป็นความรู้สึก
รวมไปถึงเสียงของคนที่มาร่วมงานก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันนะคะ
ว่ากลั่นมาจากหัวใจของพี่นกจริงเลยนะคะ
ต่อด้วยเสียงเพลงจากพี่นิโคลเทริโอค่ะ
กับเพลงที่มีชื่อว่ารัก

และขอบคุณหม่อมน้อยเพราะจับจิตจับใจมากคุณผู้ชมค่ะ
และเมื่อวานนี้ค่ะก็มีคุณตั๊กบงกฎ

และร่วมเป็นเจ้าภาพงานสวดพระอภิษฐรรมศพ
อย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่าหม่อมน้อยท่านไม่ได้เป็นเพียงแค่บรมครูนะคะ

ท่านยังเป็นครูในด้านของการใช้ชีวิต
มอบข้อคิดคติเตือนใจให้กับลูกศิษย์ทุกคน
สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
แล้วก็ยังสามารถถ่ายทอดสู่ลูกหลานกันได้อีกด้วยค่ะ
ซึ่งพี่ตั๊กเองก็นำข้อคิดคำสอนจากหม่อมน้อยมาถ่ายทอดให้กับน้องข้าวหอม
ลูกชายสุดที่รักตอนนี้อายุเก้าขวบแล้วนะคะ
ไปฟังเสียงพี่ตั๊กบงกฎกันหน่อยค่ะ
แต่งงานแล้วหม่อมก็ยังสอน
เรื่องครอบครัวหม่อมก็จะสอนให้ให้เราแบบ
รู้หน้าที่แล้วก็รู้ว่าเราอยู่ในอยู่ในครอบครัวแล้ว

หม่อมเขาก็จะสอนว่าให้เราดำเนินชีวิตในทางธรรม
ก็คือให้ในทางที่ถูกที่ควรที่ถูกต้องที่สุด
ก็นำคำสอนของหม่อมมาปรับใช้กับครอบครัวด้วยนะคะ
เช่นเดียวกันกับคู่แม่ลูกค่ะพี่นิโคลและน้องทิกเกอร์ค่ะ
นิโคลบอกว่าได้คำสอนดีจากหม่อมน้อย
ตอนที่เรียนการแสดงเพื่อใช้ในการเล่นละครเวที

หม่อมน้อยก็จะเดินทางมาให้กำลังใจเธออยู่เสมอค่ะ
ซึ่งวันที่ทราบข่าวการสูญเสียนะคะ

ให้กำลังใจคุณแม่อยู่ตลอดเลยค่ะ

พี่นิโครนำมาปรับใช้กับน้องทิกเกอร์
แล้วก็เรื่องราวดีต่างนะครับ
นิโคบอกว่าจะจดจำไว้ในหัวใจตลอดไปค่ะ

แต่อันนี้มันใช้กับทุกวัน
กับทุกสิ่งอย่างกับชีวิตของเรา
ซึ่งกี้ก็ได้ถ่ายทอดไปถึงลูกด้วย
ก็ ขอบพระคุณหม่อมมากนะคะ
แล้วก็ที่เห็นทุกคนมาแล้ว
ความรักที่เยอะมากเลย

ก็คือแบบ กี้ก็มีเช่นกันนะคะ
แล้วก็คิดถึงหม่อมตลอดเวลา

แล้วผม เราก็คุยกันเรื่องประสบ
แล้วแบบคำสอนของท่านครับ
เรื่องราวดีแล้วก็คำสอนต่างที่หม่อมน้อย
พร่ำสอนลูกศิษย์แล้วก็ดาราในวงการ